คุณผู้ชมคะอีกกรณีหนึ่งที่ตอนนี้ก็เป็นประเด็นอยู่
เรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะตำรวจมีการออกหมายเรียกมาแล้ว

ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านศิลปินคนที่รักหมาแมว
อย่างคุณเก๋ชนระดาก็มีการนำทีมคนรักหมาแมว
ไปให้กำลังใจกับตำรวจที่สนเพชรเกษม
โดยนางสาวชนลดาหรือว่าเก๋ชนลดาเมฆราตรีนะคะ

ก็ได้เข้าพบกับพันธุ์ตำรวจโทสุภาชัยอ่วมประเสริฐ
รองผู้กำกับการสอบสวนสนเพชรเกษมให้กำลังใจ
แล้วก็อยากติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะคะ
เพราะว่าคดีนี้สังคมให้ความสนใจเยอะเหลือเกิน
ซึ่งคุณเก๋ชนระดาเนี่ยนะคะก็ได้เข้าไปคุย
เข้าไปหารือกับตำรวจคุยกันเป็นชั่วโมงนะคะ
หลังจากออกมาแล้วก็มาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าตอนนี้คดีนี้มีความคืบหน้าพอสมควรแล้วนะคะ
รับแมวไปอุปการะทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ตัว
แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยนะคะเดินทางมา
ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
แต่ว่าสิ่งที่คุณเก๋บอกบอกว่าอยากให้ผู้เสียหายรายอื่น
หรือว่าคนที่มีข้อมูลมีหลักฐานต่างเนี่ย
ส่งมาให้หน่อยไม่ว่าจะเป็นหลักฐานเอ่ยภาพถ่ายคลิปวิดีโอ
อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้อง ส่งมาให้กับทางมูลนิธินะคะครับ
เพราะว่าต้องการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดนั่นเองนะคะ
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าแมวลงโลกโซเชียลแลกบิตคอยน์เนี่ยนะคะ
ทำไมเธอถึงบอกว่าอยากให้มาตรวจสอบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณมันมีเบาะแสเพจเพจหนึ่ง
เอามาเผยแพร่แล้วท่าทางของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ
คือจับหางแมวตัวสีทองยกขึ้นมา
เหมือนกับทารุณมันไม่ได้อุ้มมันดีแต่ดึงหางยกขึ้นมา
แต่ทีนี้พอเธอจะเข้าไปดูอีกทีนึงคุณเก๋บอกนะ
ปรากฏว่าเพจนั้นมันปิดไปแล้ว
แล้วก็เลยไม่ได้แคปภาพไว้แคปภาพไม่ทัน
เลยไม่สามารถเอาตรงนี้มาเป็นหลักฐานได้
เธอก็เลยฝากบอกไปด้วยนะคะว่าใครที่เข้าไปเห็นเพจนั้น
เขาแชร์เรื่องนี้แล้วแคปภาพได้ทัน
ช่วยส่งมาให้ทางมูลนิธิหน่อย
ดูสิฮะน้องแมวตาแป๊วไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะ

ทีนี้มีบรรยายงานบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวาน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์
หลังจากตำรวจได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
ก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญ
เช่นภาพของผู้ต้องสงสัยหิ้วถุงดำออกจากห้องพัก

แล้วก็บอกด้วยนะว่าเห็นแบบเป็นนอนเนี่ยแบบชัยออกมา
แต่ไม่ได้เปิดดูไงว่าในถุงดำนั้นมันมีอะไร
แต่อย่างหนึ่งที่คนเขาเห็นเขาบอก
บอกว่ามันมีถุงดำที่ใส่พวกเหมือนเป็นปลอกคอหมาปลอกคอแมวเป็นสิบสิบอัน
เขาก็สงสัยสิเพราะว่าที่พักตรงนี้เขาไม่ให้นำสัตว์เข้ามา
แต่นี่คือของใครล่ะ
ตำรวจก็ยังใช้คำให้การของสัตวแพทย์ที่ผ่าธนสูตรซากแมวนะครับ
แล้วก็คำให้การของผู้เสียหายสองราย
ที่เคยมอบแมวให้กับดีเจสันไปอุปการะเนี่ย

แล้วก็หากดีเจสันเพิกเฉยไม่ไปพบตำรวจ

ก่อนจะขอสารออกเป็นหมายจับต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
นางสาวอิสราพรสมุทรกลินผู้เสียหาย
เขาจะนำซากแมวของกลาง
นำมามอบให้กับตำรวจที่สนเพชรเกษมนะคะ

กับทางสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเป็นสัตวแพทย์

ทีนี้คุณผู้ชมความเคลื่อนไหวเรื่องของดีเจสันเนี่ย
หลังจากที่เราบอกไปแล้วนะคะว่ามีการออกหมายเรียก
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าทางดีเจสันเขาส่งทนาย
ให้มาพบกับพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมค่ะ
ทนายเนี่ยบอกว่าดีเจซันไม่สามารถเข้ามาพบได้ในวันนี้

แล้วก็นำใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยนะคะ
ขอเลื่อนเข้าพบจากวันนี้ไปเป็นวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนเห็นว่าใบรับรองแพทย์ที่ยื่นมา
แพทย์ให้พักคือระบุในใบรับรองแพทย์เลยนะคะ
ว่าให้พักถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ดังนั้นค่ะทางพนักงานสอบสวน
ก็เลยทำเป็นหนังสือเป็นการออกหมายเรียกครั้งที่สองเนี่ย
ให้มาในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเลยละกัน

แล้วถ้าเกิดว่า ยี่สิบเก้า ตุลาคมไม่เดินทางมา
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเตรียมออกหมายจับ
ตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็ระหว่างนี้ตำรวจก็จะดำเนินการ
หาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการขออำนาจศาลออกหมายค้น
ให้ไปตรวจที่บ้านพักย่านทวีวัฒนา
โดยได้พยานหลักฐานชิ้นสำคัญในการแจ้งข้อหาแล้วนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าหลักฐานชิ้นนั้นที่ได้มา
จะเป็นเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเผยข้อมูลกับสื่อนะคะ
ว่าหลักฐานชิ้นที่ได้คืออะไรค่ะ
ใครมีหลักฐานเพิ่มเติมก็ส่งไปให้กับตำรวจได้